มีการยิงกันแต่เมื่อคืนนี้มันหนักหน่วงจริงนะครับ

อ่าสิบเอกที่เป็นทหารนายหนึ่ง

ไปเจอกระบะคันหนึ่งขับปาดกันไปปาดกันมาสุดท้ายไอ้กระบะคันนี้ยิงใส่เข้ามาที่รถเนี่ยหนึ่งนัด
โดนเข้าไปนะฮะแล้วก็เสียชีวิตครับ
นี่เป็น วินาทีที่ พ่อแม่แล้วก็แฟนสาวร้องไห้นะฮะ
กอดร่างของสิบเอกเอกรัฐเสืออ่ำชื่อเล่นชื่อต้าอายุเพิ่งยี่สิบสองปีครับ

หลังจากที่เสียชีวิตเพราะว่าถูกคนขับกระบะคู่กรณีเนี่ย
ขับมาประกบแล้วก็ยิงใส่นะฮะกระสุนเข้าแล้วก็โดนไปเสียชีวิตพอดีนะครับ
เมื่อคืนนี้นะฮะถนนสายสามห้าเก้าอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ

ผู้ที่มาด้วยกันนะฮะกับผู้ตายเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นะครับ
คือนางสาวมณฑิชาอายุยี่สิบห้าปีเป็นแฟนสาวของผู้ตาย

ตั้งท้องอยู่สองเดือนนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้เธอกับแฟนนุ่มขับรถมาจากสระบุรีนะครับ
มุ่งหน้าจะไปสะแก้ว เพื่อที่เธอเนี่ยจะไปส่งแฟนเนี่ยทำงานในเช้าวันนี้นี่แหละนะฮะ
แล้วก็จะไปรับการ์ดแต่งงานที่สั่งพิมพ์เอาไว้ด้วย
จะมีพิธีมงคลสมรส ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีหน้า
ตอนที่ขับกันมาตามเส้นทางนะฮะ
สิบเอกเอกรัฐแฟนของเธอเป็นคนขับ
ไปเจอรถกระบะสีบรอนเงินสี่ประตูยกสูงคันหนึ่ง

พยายามขับแซงระยะกระชั้นชิด
แฟนของเธอก็เลยบีบแตร่เตือนไปหนึ่งครั้ง
ปรากฏว่ารถกระบะคันนี้โมโหขับไล่ปาดไล่แซงนะฮะ
เป็นระยะทางแบบร่วมสิบกิโลเมตร

แล้วมีจังหวะหนึ่งขับมาประกบทางฝั่งซ้าย

เธอบอกเธอสังเกตแล้วหันไปมองเนี่ย
ฝั่งนั้นเนี่ยยื่นมือออกมานอกกระจกคนขับเนี่ยฮะ

จนกระทั่งมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

ก็หันไปถามแฟนว่าเป็นอะไรหรือเปล่า

เอกรัฐแฟนของเธอตอบกลับมาว่า

แล้วยังไม่ทันที่จะบอกว่าโดนตรงไหนอะไรยังไง
รถเสียหลักพุ่งตกลงข้างทางฮะ
ถึงขั้นข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะฮะ

ทางคุณมณฑิชาบอกว่า
มันมาจากเรื่องการขับรถแซงกัน
แล้วก็ปาดกันไปปาดกันมาอย่างแน่นอน
ก็เลยทำให้คู่กรณีอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโมโห แต่เห็นแค่
กรณียื่นออกมาชัดเจนแต่ไม่ได้เห็นว่าข้างในมีกี่คน เราจำใบหน้ารูปพรรณสันฐานของคู่กรณีได้ไหมครับพี่ คือตอนนั้นมันมืดค่ะไม่ไม่สามารถเห็นได้เลยเห็นแค่แขนยื่นออกมาเพราะว่ามันมืดมาก ทางมันเปลี่ยว แล้วก็ถามว่าโดนตรงไหน
เลยค่ะมันก็รถก็เสียหลักไปแล้วว่าแฟนก็น่าจะปล่อยพวงมาลัยณตอนนั้นนัดเดียวค่ะเสียหลัก ลงไปข้ามคลองไปอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ ข้ามคลองที่เล็กๆอะค่ะระหว่างถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง ประมาณกี่นัดนะคะ ข้ามคลองไปเลยเหรอ

ทุกผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตรนะครับ
เมื่อวานนี้นะฮะยี่สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
กล้องตัวนี้จะมีอยู่สองมุมนะฮะ
ช่วงก่อนที่รถของสิบเอกเอกรัฐเนี่ย
เสียหลักไปชนกับเกาะกลางถนนนะฮะ
จะเห็นรถกระบะของผู้ก่อเหตุกับรถกระบะของผู้ตาย
ขับไล่กวดกันมาด้วยความรวดเร็ว
นี่อันนี้อีกมุมหนึ่งเห็นไหมฮะไล่บี้กันมาอย่างนั้นฮะ อืม
ก็เหมือนกับที่แฟนสาวผู้ตายบอก
ไล่บี้กันมาร่วมสิบกิโลปาดกันไปปาดกันมา
มีภาพจากกล้องวงจรปิดหลังเกิดเหตุนะครับ
กรอกสมบูรณ์ที่ปราจินบุรีนะฮะ
ห่างจากจุดที่ยิงกันเนี่ยห้ากิโลเมตร
จะเห็นรถกระบะสีบรอนเงินสี่ประตูทรงสูงฮะ
ตามแบบที่แฟนสาวผู้ตายบอกเลยมันยกสูงอย่างนี้นะฮะ
ดูแล้วแบบขับมาอย่างรวดเร็ว แตกต่างจากรถคันอื่น
แต่อันนี้เป็นรถต้องสงสัยนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ
ก็ขับไปอย่างรวดเร็วเช่นกันตอนนี้ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีแล้ว
ไล่เบียดกันปาดกันแล้วยิงกันในยี่สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ

ก็ไปที่โรงพยาบาลนะครับเพราะว่า
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนของผู้ตาย

กลับบ้าน คุณแม่ แล้วก็แฟนสาวนี่ก็ร้องไห้ตลอดเวลา นี่คุณพ่อนะฮะ คุณแม่ก็ไปกอดเครื่องแบบทหารของลูกชาย
นี่ก็มีเพื่อนๆข้าราชการทหารก็มานะฮะ
แล้วก็บอกว่าชุดข้าราชการชุดทหาร
นี่คือความภูมิใจของพ่อกับแม่มาก
แต่สุดท้ายลูกชายเสียชีวิตด้วยวัยแค่ยี่สิบสองปี
แม่บอกว่าลูกชายเป็นคนนิสัยดีมากนะครับ

ลูกก็สอบเข้าต่อโรงเรียนนายสิบทหาร
แล้วก็สอบติดนะฮะก็บรรจุเข้ารับราชการที่จังหวัดปราจีนบุรี
และตอนนี้ไปช่วยราชการอยู่ที่กองกำลังบุรพาจังหวัดสะแก้ว
บ่ายเมื่อวานนี้แม่ยังโทรคุยกับลูกอยู่เลย

ไปถามว่ากลับถึงบ้านหรือยังแต่ลูกไม่ได้ตอบ มารู้
อีกทีตอนลูกสาวคนโตเนี่ยมาบอกว่าน้องต้าถูกยิงเสีย
ชีวิตแล้ว แม่บอกว่ามันมีลางสังหรณ์ ก่อนที่ลูกสาวจะโทร
มาแจ้งข่าวเนี่ย แม่ได้ยินเสียงหมาหอนที่บ้านดังมาก เพราะ
ปกติหมาที่บ้านไม่ได้หอนช่วงเวลานั้นเลยช่วงค่ำขณะที่
พ่อบอกว่าลูกชายอาจจะดื้อบ้างแต่ไม่เคยทำอะไรเสียหาย
ไม่เคยมีประวัติมีเรื่องกับใคร นี่ซ้ายมือนะฮะ สิบเอกเอกรัฐ
ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งกับว่าที่เจ้าสาวเอาไว้ จะแต่งงาน ค่ะ
มกราคมปีหน้านะต้นปีหน้า โอ้โหแล้ว แฟนสาวนี่ว่าที่เจ้าสาว
นี่ท้องอยู่สองเดือนด้วยอะ อืม นี่ขวามือนั่นเครื่องแบบนะฮะ ค่ะ ของ
ลูกชาย พ่อบอกการเป็นทหารเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในความฝันของ
พ่อด้วยนะครับพ่ออยากให้ลูกเป็นทหารแล้วลูกก็ทำตามความ
ฝันของพ่อได้สำเร็จอีกแค่เดือนกว่าจะแต่งงานอยู่แล้ว
ตอนนี้ทุกอย่างพังหมด แค่มีเรื่องกันบนท้องถนนเนี่ย พ่
อยากจะถามคนก่อเหตุเหลือเกินว่าถึงขั้นต้องยิงกันตายเลยเหรอ

นาคตเขากำลังไปไปรุ่งกันแหละ ก็อายุอย่างน้อยเองอายุยี่สิบสอง เขาก็
ติดสิบเอกแล้วเชื่อฟังพ่อนะครับ พ่อก็อยากให้นำ
เขาก็ไม่คัด อ๋อคุณพ่ออยากให้ลูกเป็นทหารด้วย
เคยไปกวนใครอะเป็นคนนิสัยดีนึกถึงหัวอกคนเป็นแม่
เถอะค่ะ ลูกลูกไม่สบายเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก แม่ก็พาไปหา
หมอแล้วทำไมมาฆ่าลูกของแม่ ฆ่าลูกของแม่ทำไมแล้ว
จะอยู่ยังไงหัวอกคนเป็นแม่แม่จะอยู่ยังไงคน
ที่ ขาดลูกไป วันหนึ่งลูกอะลูกอยู่ไหนตาอยู่ไหน
สิบเอกเอกรัฐเสืออำหรือว่าต้าอายุยี่สิบสองปี
เท่านั้นนะฮะ ว่าที่เจ้าสาวของเขาก็คือนางสาว
มณฑิชาอายุยี่สิบห้าท้องอยู่สองเดือนน้องมิ้นค่ะเมื่อวาน
นี่ค่ำขับรถจะไปสะแก้วเพราะว่า สิบเอกเอกรัฐ
เนี่ยตอนนี้ประจำการอยู่ที่นั่น แล้วบอกจะไปเอา
การ์ดแต่งงานด้วยสั่งพิมพ์เอาไว้ งานแต่งยี่สิบเอ็ด
มกราคมสองห้าหกเจ็ด
นี่ตอนงานมั่น ใช่ดูสิแล้วปีหน้าคำว่าปีหน้าจริงจริง
ไม่กี่เดือนนะพี่อุ๋ยนี่มันพฤศจิกายนปลายปลาย
เดือนแล้วอะ เดือนเดือนเดียว อ๋อ ถ้านับยี่สิบเอ็ด
มกราก็อีกเดือนเดือนครึ่ง เหมือนที่คุณพ่อใช่ค่ะ
บอก นี่ฮะโอ้โห ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณเนติ
ชาวก็ไปที่จุดเกิดเหตุแล้วฮะเป็นถนนในพื้นที่
ตำบลศรีมหาโพธิ อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปรา
จินบุรีตรงนี้แหละครับ เป็นเส้นทางมุ่งหน้าสะแก้วนะ
ฮะถนนสายนี้เป็นถนนสองเลนนะครับ ข้างทางก็เป็นป่า
เป็นไร่มันสำปะหลัง จุดเกิดเหตุมีร่องรอยรถถลาย
ผ่านก่อย่าไปเฉียวชนต้นไม้ที่เกาะกลางนะฮะ ก็เหมือน
ที่แฟนสาวของผู้ตายบอก คือรถกระบะคันก่อเหตุ
คู่กรณีเนี่ยขับปาดมาอย่างกระชั้นชิด ค่ะ แฟนหนุ่มก็เลย
บีบแตรไปทีนึงจากนั้นก็ถูกไล่เบียดไล่แซง
ไล่ปาดอยู่ร่วมสิบกิโลจังหวะสุดท้ายมันแซงซ้าย
เปิดกระจก ยกมือขึ้นมานึกว่าชี้นิ้วด่า ลั่นไกปั้ง ค่ะ
หันไปถามแฟนมันเฉียวเธอไปฮะ โดนไหม เป็นอะไร
ไหมแฟนบอกเขาโดน แล้วรถก็เซลงเกาะกลางถนนเลย
คือมันเข้าตรงฝั่งด้านข้างใช่ไหมคะ มันเข้าแถวแบบอ่า
ถึงปอดเลยเหรอคะ อืม มันคงเฉียงลงอะ นี่รถ
กระบะนะฮะ ทุกผู้ชมครับ นี่ฮะ นี่นี่นี่เข้าไหล่แล้วมันโอ้โหโชคร้ายมากคือมัน ที่ไหล่แบบนี้เลยอะ
มันทะลุเข้าตรงกลางตัวมันทะลุเข้าไปแล้วมัน เข้าปอดเข้าอวัยวะภายในอะ ค่ะ
คือถ้ามันเฉียวทะลุแขนไปมันก็ยังดีใช่ไหม คือบอกแค่ว่าเขาโดนเนี่ยก็ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ทันถามอะไรต่อฮะก็ เสียหลักแล้วก็ฟุบนิ่งไปเลย เสียหลักไปเลย
รถกระบะของสิบเอกเอกรัฐนะฮะตำรวจก็นำไปจอดเอาไว้ที่โรงพักก่อนนะครับ
ยังเป็นของกลางในคดีนะฮะต้องตามหาคนร้ายต่อสพรบไผ่นะครับ
ก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะฮะสภาพด้านข้างฝั่งที่นั่งผู้โดยสารก็ พังยับนะฮะ
กระจกแตก ภูมิกับการสพระเบาะไผ่พันตำรวจเอกพงษ์อนันต์รักษาชาติ
บอกว่าตำรวจลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเพื่อติดตามรถคู่กรณีนะฮะ
คาดว่า จะขับไปถึงบุรีรำเลยนะฮะ คือตามไปแล้วด้วยนะฮะ
แต่ปรากฏว่ายังไม่ใช่นะฮะค่ะยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ติดตามยากพอสมควร
เนื่องจากไม่มีข้อมูลแล้วก็หลักฐาน แต่เจ้าหน้าที่จะทำงานอย่างเต็มที่
เพราะพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุถือว่าอุกอาจมาก มีการขับรถไล่บี้กันมานะครับ
ซึ่งระยะทางไม่ใช่ใกล้ ๆแล้วเหตุการณ์อย่างนี้ถือว่าไม่ใช่อารมณ์ชั่ววู ค่ะ
เพราะมันไล่กันมาร่วมสิบกิโลไง คือถ้าคิดได้มันต้องคิดแล้วอะ
ถ้าชั่ววูบมันต้องแบบเอ้าดึงกลับมาได้อะไรได้อะ คือมันต้องฟึ๊บ
โดยฉับพลันใช่ไหม แต่อันนี้ ร่วมสิบกิโลคุณมีเวลาที่จะคิดหรือว่า ใช่ ค่ะ
เอาแค่นี้ก็พอนะ แต่นี่คือคุณยังไล่บี้เขาเพื่อจะเปิดกระจกแล้วยิงใส่เขาให้ได้ อืม
ค่ะ บรรยากาศการรดน้ำศพในวันนี้นะครับหลังจากรับศพของสิบเอกเอกรัฐ
มาถึงบ้านนะฮะ ที่บ้านทรัพย์ตะเคียนตำบลทรัพย์มะกรูดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับท่านผู้ชมครับญาติพี่น้อง เพื่อนทหาร
ผู้บังคับบัญชา โดยเฉพาะแฟนสาวว่าที่เจ้าสาวของผู้ตาย
ร้องไห้ตลอดเวลา ซึ่งความจริงคืนนี้เธอบอกก็นัดกันจะไปลอยกระทงนะ
สุดท้ายต้องมาจัดพิธีรดน้ำศพให้กับ แฟนหนุ่มว่าที่เจ้าบ่าวของเธอแทน
กำลังติดตามตัวคนก่อเหตุอยู่นะฮะ